มาดูเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ

เกิดขึ้นบริเวณทางด่วนรามอินทาอาจนรงค์นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงสองคน

อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเป็นคนขับนะคะ
ขับรถเก่งมาได้สักพักปรากฏว่ารถเสีย
ปรากฏว่ามีตำรวจทางหลวงเนี่ยนะคะ
ขับรถมามาจอดบริเวณด้านหน้าของรถเก๋ง

แล้วรถเนี่ยนะคะไปกระแทกกับร่างของผู้หญิงซึ่งเป็นคนขับรถเก่งเนี่ย
จนกระทั่งเธอตกลงไปด้านล่างเสียชีวิตคาที่ค่ะ
พุ่งชนท้ายรถเก๋งยี่ห้อเกียร์บนทางด่วนรามอินทาอาจนรงค์
ก่อนทางลงสุขุมวิทห้าสิบเล็กน้อย

จนเป็นเหตุให้ผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้ารถเก๋งกระเด็นตกลงจากทางด่วน

ส่วนตำรวจที่ยืนอยู่ด้วยคือพยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือกรณีที่เธอรถเสียเนี่ยนะ
ปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
เมื่อได้รับแจ้งเหตุนะคะพันตำรวจโทฉัตรชัยเอี่ยมอ่องรอง
ผู้กำกับสอบสวนสนทางด่วนหนึ่ง
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนพิเศษ
และอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง
ก็เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุทันทีนะคะ
ในที่เกิดเหตุนะคะพบรถยนต์คันที่จอดเสียอยู่นะคะ
หมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะ
สภาพตอนที่ตำรวจไปถึงชนท้าย
ด้านท้ายถูกชนเสียหายยับเยิน

ไปด้านหลัง ยี่สิบ เมตร
รถคู่กรณีซึ่งมาพุ่งชนจอดนิ่งอยู่
ด้านหน้าถูกชนเสียหายค่ะ
กระโปรงด้านหน้าเสียหายอย่างหนักนะคะ
ส่วนด้านล่างที่จากคลิปเนี่ยนะคะเห็นคนที่ตกลงมาจากทางด่วนเนี่ย
ด้านล่างเจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะไปพบผู้เสียชีวิต
สภาพศพมีบาดแผลที่ศีรษะ
สวมเสื้อโปโลสีกรมท่า
กางเกงขายาวลายดอกสวมถุงเท้าแต่ไม่พบรองเท้านะคะ
ทราบชื่อคือนางสาวธัญพัฒน์วิพันพงศ์อายุหกสิบแปดปีค่ะ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือร้อยตำรวจตรีสุพศชัยนอกอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานศูนย์ควบคุมจราจรด่วนหนึ่ง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ตำรวจนายนี้
คืออยู่บริเวณที่เกิดเหตุด้านบนทางด่วน
ตอนแรกจะไปช่วยเหลือคนที่เขารถเสีย
แต่ปรากฏว่าพอมีฟอร์จูเนอร์มาพุ่งชนแบบนี้
ก็เลยทำให้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็ได้รับบาดเจ็บหนึ่ง
คนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือตำรวจนายนี้ นั่นเองนะคะ ค่ะ
ทีนี้จากการสอบสวนนะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตได้ขับรถยนต์ยี่ห้อเกียร์
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ขับรถเกิดเสียกลางทาง
แล้วก็ลงจากรถเพื่อใช้โทรศัพท์ฉุกเฉิน
แจ้งขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่การทางพิเศษ
ต่อมาตำรวจสอนอทางด่วนหนึ่ง
ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดีค่ะ
ก็เลยจอดรถลงไปให้การช่วยเหลือ
โดยจอดรถจักรยานยนต์ไว้ด้านหน้ารถคันที่มันเสีย
จากนั้นก็มีรถฟอร์จูเนอร์ซึ่งขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนท้ายรถของผู้ตายเข้าอย่างจังค่ะ
ทำให้รถของผู้ตายไปกระแทกเข้ากับรถจักรยานยนต์ของตำรวจ
เสยร่างของผู้ตายกระเด็นตกทางด่วนแล้วก็เสียชีวิตทันทีค่ะ
ขณะที่ผู้โดยสารที่โดยสารมากับรถยนต์ยี่ห้อเกียร์
ซึ่งก็คือนางสาวเขมณัฐรุ่งเรืองวิสิตอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ปรากฏว่าเธอได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเคราะห์ดีนะ
เบื้องต้นตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
นางสาวนุชชนาธิพรมนะอายุ สามสิบห้า ปี คนที่เป็นคนขับรถฟอร์จูเนอร์
เนื่องจากได้รับบาดเจ็บพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ก่อนเตรียมแจ้งข้อหาคือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหาย
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะคะ
ก็เป็นคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
คือเป็นคลิปที่ก็ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ
แล้วก็อยากเอามาเสนอข่าว
เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมเอง
ถ้าเกิดว่ารถไปประสบเหตุชนกันหรือรถเสีย
พยายามที่จะหลีกเลี่ยงบนนั้นให้เร็วที่สุดนะคะ

บางทีการขับรถเร็วมา

และด้านซ้ายสุดบางทีเกิดการแซงมาเนี่ย

คนที่เกิดว่าไปประสบอุบัติเหตุ
ชนเข้ากับรถคันอื่นกับคู่กรณีเนี่ย

เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้นะคะ